นี้ฉันกลัวแทนคนที่บุรีรำจังเลย

เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นเพราะว่าลูกชายของบ้านเนี่ยนะ

เนื่องจากว่าตอนนั้นเขาไปฆ่าพี่เขย
ติดคุกไปแปดปีออกจากคุกมามาก่อเหตุอีกค่ะ
ฆ่าหลานชายเก้าขวบแล้วก็ติดคุกแปดปี
ตอนนี้คุณผู้ชมเขาออกมา
ทีนี้กลัวสิจะมีใครเป็นศพที่สามอีกไหม
ใช่นะเพราะเขาเคยฆ่าคนในบ้านไปแล้ว

กลัวฮะญาติพี่น้องบอกว่าโอ้โหกลัวว่าคนในบ้านจะถูกฆ่า

ภาพวงจรปิดที่วงแดงนี่คืออะไร
ตอนที่ตำรวจเข้าไปคุมตัวผู้ชายคนนี้
ชื่อว่านายมานะขอเรียกนามสมมุตินะ
อายุ สี่สิบสาม ปีที่เบลอๆอยู่นะคะคุณผู้ชม
เขาไปคุมตัวได้ที่บ้านในอำเภอลำปลายมาสที่บุรีรำ
คนในครอบครัวนี่แหละบอกว่าคุณตำรวจมาเอาตัวไปเลย
มานะเนี่ยนะติดสารระเหยหนักเหลือเกิน
เขาคลั่งแล้วตอนนี้ขอตังค์พ่อแม่ทุกวัน
เวลาพ่อแม่ไม่ให้ตังค์เนี่ยก็ข่มครูว่าจะทำร้ายพ่อแม่
ซึ่งตำรวจไปจับตัวแล้วเมื่อวันก่อนเก้ามกราคม
ทีนี้นักข่าวก็ลงพื้นที่ไปที่บ้านหลังนี้ค่ะ
ไปเจอพี่สาวของนายมานะชื่อว่านางสาวกัญญารัฐ
เล่าให้กับทีมข่าวฟังว่าน้องฉันเนี่ยนะ
พ้นโทษออกมาจากเรือนจำเนี่ยช่วงเดือนพฤษภา
แล้วตอนนั้นเนี่ยเขาเคยต้องโทษในคดีฆ่าพี่เขย
เสียชีวิต แล้วก็จำคุกแปดปี ออกจากคุกมาเนี่ย ครับ เออใช่
ปีห้าสามคุณลองฟังดูสิออกจากออกจากคุกปีห้าสามนะ
มาก่อเหตุฆ่าหลานชายตัวเองเก้าขวบตอนปีห้าหก
แล้วแบบพฤติกรรมโหดมากค่ะเอามีดฟันหัว
แล้วก็ลากร่างหลานไปที่กลางถนนหน้าบ้าน
ขี่มอเตอร์ไซค์ทับอีกคุณผู้ชม ทับทั้งหัวทับทั้งร่างนะคุณ
ใช่ค่ะ นะฮะแล้วก็หลานชายอายุเก้าขวบเองอะ ใช่ค่ะ
ตอนนั้นก็เลยถูกจำคุกไปอีกแปดปีแปลว่าในชีวิตของมานะเนี่ย
จำคุกไปแล้วสิบหกปี ใช่นะครับแล้วก็ออกมาจากคุกเนี่ย
เดือนพฤษภาคมปีหกสี่กลางปีที่แล้วแต่ว่าพอออกมาเนี่ย
ก็มาใช้ชีวิตแบบยังดมกาวอยู่เลย ดมกาวแล้วเวลาดมกาวมันก็ต้องหลอนใช่ไหม
หอนทีก็ไปขู่ทำร้ายคนในครอบครัวแล้วตอนนี้กลัวจังเลยอะ
มีหลานเล็กหลานเล็กอายุสามขวบอยู่ในบ้านด้วยกลัวว่าจะถูกฆ่า ครับ
เวลาเขาดมแล้วเขาจะแบบ คือนั่งยิ้มนั่งอะไรทุกอย่าง
เอาน้ำขึ้นไปบนหลังคาไปอาบเขาสามารถจะทำได้ทุกอย่างนะคะ
แต่พอเขาไม่ได้ดมปุ๊บหงุดหงิด อ่าหงุดหงิดแล้วก็ทำร้ายร่างกาย
คือจะตบตีเราตลอดคืออารมณ์เสียคือบุคคลในครอบครัว
คือบุคคลในครอบครัวก็คือว่าไหนจะทะเลาะกับหลานไหนจะทะเลาะกับเราแล้วก็พี่เขยอีกหาเรื่องถ้าของ

ก็จะแบบทำร้ายร่างกายพ่อ
นี่แหละฮะพี่สาวและคนในครอบครัวเขากลัวนะครับ
เพราะว่าน้องชายทั้งดมกาวด้วยแล้วก็ว่าง
น้องชายทำอะไรรู้ไหมคุณเอามีดมารับคม

ทีนี้ร้องเรียนไปยังมูลที่ปวีนาและหน่วยงาน
แล้วก็หน่วยงานเขาเข้ามาควบคุมตัวผู้ชายคนนี้ไปนะฮะ
ใช่ค่ะนี่นักข่าวของเรานะไปที่สพลำปลายมาศ
ก็ไปเจอกับตำรวจเจ้าของคดีเขาบอกว่าตอนนี้

ครอบครัวเนี่ยมาสอบปากคำเพิ่มเติมก็ตอนนี้กำลังยื่นต่อสาร
ขอให้ศาลมีคำสั่งคุ้มครองครอบครัวนี้แล้วทางคุณปวีนาหงสกุลเนี่ยนะคะ
ก็ประสานกับทางพมจังหวัดบุรีรำให้มาเยี่ยมครอบครัวนี้
เอาเป็นว่าคดีนี้ตำรวจดูแลอยู่
แล้วก็ทางมูลนิธิปวีนาเนี่ยก็จะติดตามครอบครัวนี้อย่างใกล้ชิดด้วย
ส่วนกรณีของนายมานะผู้ชายคนนี้ตำรวจเขาก็แจ้งข้อหาค่ะ
เสพสารระเหยก็คือดมกาวนั่นแหละโดยผิดกฎหมาย
แล้วก็นำตัวนายมานะไปฝากขังที่เรือนจำบุรีรำ
เมื่อวานตั้งแต่เมื่อวานนะคะ ผู้สื่อข่าวของเรา
ไปถามครอบครัวของนายมานะไปถามชาวบ้านที่เขาอยู่ตรงนั้นเนี่ยแหละค่ะ
ทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันคุณผู้ชมบอกว่าดีใจ
เพราะอะไรอย่างน้อยจะได้อยู่แบบไม่หวาดระแวง
มานะถูกคุมตัวไปเรียบร้อยแล้ว

ที่มาเอาตัวนายมานะไปทันทีที่ญาติแจ้งไป
ไม่ต้องรอให้มีคนตายอีกเป็นศพที่สาม
คนในชุมชนกลัวนะคุณผู้ชมฮะ